ที่ผ่านมาครับล่าสุดนะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
เองก็สั่งให้ตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดนครปฐมพร้อมออกมา
เปิดเผยสาเหตุเบื้องต้นนะครับว่ารถบัสนั้นอาจจะชะลอเพื่อหลบรถที่สวนมา
ประกอบกับรถบัตรนั้นมีการเปิดเพลงเสียงดัง
ทำให้ไม่ได้ยินเสียงบูดของรถไฟที่มีการเปิดเตือนครับ
พาคุณผู้ชมไปชมภาพจากกล้องวงจรปิดวินาทีที่เกิดเหตุกันก่อนครับ
นี่เป็นภาพวินาทีการเกิดอุบัติเหตุนะครับจากกล้องวงจรปิดนะครับในทีที่รถบัสสองชั้นสีเขียวทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์หกสี่สี่ นครปฐมขับรถมาไปจอดกลางรางรถไฟอย่างที่เห็นครับแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับรถไฟวิ่งมาพอดีครับชนเข้าอย่างเต็มแรงแล้วก็ลากตัวรถไปประมาณห้าสิบเมตรทำให้คนขับรถบัสนั้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
การนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าครับเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อรถบัสนำเที่ยวพาพนักงาน เก้าสิบ คน มุ่งหน้าไปที่จังหวัดระยองครับก่อนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะฮะก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากเจ้าหน้าที่มีการลำเลียงส่งโรงพยาบาลต่างๆรวมทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนครับ ส่วนผู้เสียชีวิตเบื้องต้นนั้นมีสามคนคือนายนิพนธ์ ลดาธนกิจอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นคนขับรถ
กำลังข้ามมาจึงกดสัญญาณแจ้งเตือน แต่รถบัสนั้นกลับขับข้ามมาแล้วก็หยุดนิ่ง จนชนเข้าอย่างแรงตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่แหละครับ
ล่าสุดนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเดินทางลงไปพื้นที่เกิดเหตุแล้ว
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ไปตรวจสอบสภาพรถบัตรที่ถูกชนแล้วก็สภาพรางของรถไฟที่เสียหาย
โดยมีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟกำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ
พร้อมกับเปิดเผยความรู้สึกบอกว่าตนเองรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
โดยได้ดำเนินการรับผิดชอบดูแลผู้บาดเจ็บทั้งหมด
และเมื่อไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่ารถบัสที่กำลังเลี้ยวขณะข้ามทางรถไฟเนี่ย
ชะลอหลบรถอีกคันที่ขับสวนมาทางขวาพอดี
ถ้าเกิดเห็นในภาพจะเห็นว่ามีรถสวนมาพอดีนะครับ
ไม่ได้มองด้านซ้ายว่ามีรถไฟมา
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่ารถบัตรคันนี้เปิดเพลงเสียงดังมาตลอดทางด้วยครับ
ชาวบ้านได้ยินแล้วก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงบุตรของรถไฟที่พนักงานขับรถเนี่ยพยายามจะเปิดเตือน
สำหรับการเบรกของรถไฟพนักงานขับรถได้เบรกแล้วแต่ว่าไม่ทันครับ
จากว่าต้องใช้ระยะการเบรกไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเมตร
ส่วนเรื่องของไม้กั้นอัตโนมัตินั้นกำลังจะเปิดใช้สัปดาห์หน้าแต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
ตรงนี้เนี่ยมีเครื่องกั้นนะพวกเราก็คงเห็นละ
สร้างโดยกรมทางหลวงชนบทที่สร้างให้เรานะครับ ก็มีการตรวจรับเรียบร้อย
ก็คิดว่ากำลังจะประกาศใช้น่าจะน่าจะสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับ
เพราะว่าใช้งานได้ดีเรียบร้อยดีแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิต แล้วก็เดี๋ยวจะไปเยี่ยม ผู้โดยสารนะครับที่ป่วยอยู่เข้าใจว่าสี่
หลังจากลงพื้นที่ไปแล้วช่วงบ่ายนะครับเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
นายวุฒิชาติกรยานมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมคณะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สั่งกำชับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังนะครับ
สำหรับความเสียหายในเบื้องต้นพบรางรถไฟฝั่งร่องใต้ที่เกิดเหตุ
รางบิดงอเสียหายต้องเปลี่ยนตัวรางเหล็กใหม่ระยะประมาณ สามสิบ เมตร

ส่วนฝั่งขาเข้ากรุงเทพตัวรางเหล็กก็บิดงอนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องดัดแล้วก็อัดหินตามหมอนรองรางรถไฟใหม่

สำหรับการเดินรถไฟจะใช้รางฝั่งขาเข้ากรุงเทพเพียงฝั่งเดียวไปก่อน
โดยให้รถไฟสลับรางที่สถานีรถไฟวัดสุวรรณ ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล
และที่สถานีวัดงิ้วรายครับ